ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้วร้องไห้ได้ แล้ว ร้อง โอ้ย

จะผิดตรงไหนผิดกี่คำ
นี่ครับมาดูเฉลยกันเลยนะครับ
เพลงนี้ก็คือเพลงถอนคำสาบานนะครับ

เจ้าพ่อเพลงหวานคุณสันติดวงสว่างนั่นเองนะครับ
เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของคุณสันติดวงสว่าง
และเป็นฝีมือการแต่งของคุณเฉลียวสุขโชคนะครับ
เป็นเพลงที่เรียบเรียงดนตรีโดยคุณเรืองยศพิมพ์ทองครับ

เพลงที่สามนี้นะครับผิดแค่คำเดียวนะฮะ
ถ้าเกิดผ่านไปได้นี่สองหมื่นบาทเลย

มีเงินสะสมอยู่นะครับในเพลงที่สองนะครับ

วันนี้รับไปห้าพันบาทครับ
ต้ามีอะไรจะมาคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านไหม
หรือว่าให้ติดต่องานก็ได้นะ ก็ฝาก

ก็ถือว่าเป็นรายการที่ให้โอกาสกับทุกคนมากครับ

ขอให้ทุกคนสมัครกันเข้ามาครับผม
วันนี้ขอบคุณน้องต้าด้วยค่ะครับขอบคุณมากครับ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ตอนนี้ก็โอกาสกลับมาเป็นของพวกท่านทั้งห้าคนอีกแล้วนะฮะ
ว่าจะเป็นคุณหนุ่ยคุณบันเจิดคุณเฉเอมคุณอ้ำหรือคุณถุยนะครับ
ทุกคนมีสิทธิ์ขึ้นมาหยิบเงินล้านบนนี้อีกครั้งหนึ่ง
เพียงแต่ฟังเพลงที่จะเปิดต่อไปนี้นะครับ
เอาแค่ชื่อเพลงพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์มาเลยครับ

ท่านแรกนะคะที่กดได้ก็คือคุณถุยนะคะ

กรุณาฟังให้จบคุณถุยตอบ

เจอละครับ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน
แม่อินดี้มาก

ผมก็ว่าไม่มีใครเหมือนคุณถุยแน่นอน

ที่เห็นเขาแต่งเป็นคาวบอยอะไรแบบนี้เนี่ย

ผมเจนมีสุขหรือลุงถุย
ถามถึงอายุห้าสิบหกปี

เป็นผู้ชายที่ชอบใช้ชีวิตแบบคาวบอย

ชีวิตแบบคาวบอยเมื่อก่อนเนี่ยเคยดูหนังคาวบอย

เพราะมีวิชาเกี่ยวกับฟาดแส้อะไรนะ

โอ้โหเวลาถือดอกมงดอกไม้ฟาดแซ่ปั๊บ
แล้วเสียงแส้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีเป็นเสียงสวรรค์

เขาจะได้สนใจเรายังไงเจอกันนะครับ
วันนี้มาร้องเพลงยังไงก็ต้องได้ไม่ก้อนกับสองก้อนนะครับขอบคุณมากครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ต้องได้ก้อนสองก้อนเออเงินหรืออะไรคะ มา ครับมัน สบู่เลือด
ที่เขาบอกให้เงินไปก้อนไปทำทุนผมว่าก้อนนึงมันน้อยไปบางทีให้สองก้อนหรือสามก้อนอย่างนี้ครับ เป็นคนที่ไหนครับ
จังหวัดไหนครับคุณถุย ผมเป็นคนอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ขึ้นขึ้นลงลงนะเราเนี่ย ข้อมูลกัน ปราจีนบุรีก็เป็นเมืองที่เรียก เออขึ้นขึ้นลงลง
ว่าเป็นเมืองของผลไม้ไหมเกษตรกร ผลไม้ครับ
พวกเงาะพวกทุเรียนมีเยอะครับ ลุงถุยเอาจริงๆประกอบอาชีพอะไรขายของโอท็อปอย่างนั้นจริงเหรอ โอท็อปครับพวกหมวกพวกกระเป๋าใบลาน
นะครับเขาเคยมาส่งแถวสวนจตุจักร อ๋อปลาจีนมีมีเขาเรียกมีดงลาน ใช่ก็มีใบลานเยอะ ครับดงลานอุทยานแห่งชาติทับลาน แล้วหมวกมีมาให้ดูหน่อยไหมคะ ขอดูหน่อยสิฮะ เออมีมาสองสามใบครับ ขอดูหมวกอันนี้เป็นโอท็อป ของปลาจีน อันนี้อันนี้อันนี้ลุงถุยสารเองเลยเหรอ อันอันนี้

ลุงก็ต้องแบบมีความสามารถในด้านคอบอยลุงมีความสามารถในด้านคอบอยอะไรมั่ง
มีความสามารถคือการฟาดแส้ของบ่วงบาทครับ อันนี้นี่อันนี้ไว้ไว้เลี้ยงวัวอันนี้ อันนี้ก็ของลุงถุยเหรอคะ หนังคาวบอย
เวลาเนี่ยครับอันนี้ เลี้ยงทำไมหมวกมันก็ไม่โตไป
อย่างนั้นใครจะไปเลี้ยงทำไมละหมวกอย่างนี้

เล่นไปก็อายไปนะคะ แล้วของ เลี้ยงยังไงฮะหมวกนี่เลี้ยงยังไง

เดียว ฝึกนานไหมฮะ คุณป๋าลองคุณป๋าลอง ฝึกประมาณ

ปีเดียว บางทีหนูก็ผิดหวังใน
ตัวคุณป่า จริงเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าการทำอย่างนี้ไม่ใช่
ว่าใครก็ฝึกได้คุณผู้ชมต้องมีเวลาว่างแล้วไม่มีอะไรทำจริงๆนะคะ ลักษณะ

ถ้าเราถ้าเรามีอะไรทำมีงานอย่างอื่นทำเราก็จะยุ่งเราก็จะไม่มีเวลามาฝึกไอ้ตรงนี้แต่ถ้าเราไม่มีอะไรทำจริงๆ
ได้อย่างนี้แหละโอ้โห อันนี้เป็นการโชว์เลี้ยงหมวก ต่อไป เลี้ยงหมวก

แซ่เอาหนูเอาแซ่ก่อนแซ่ แซ่อะไรดีครับ แซ่โง่ แซ่นี่ทำจากอะไร
ทำจากหนังครับ หนังเรื่อง และอันนี้เนี่ย อ๋ออ๋อเรื่อง ต้องโดนบ้างเหรออ่าเรื่องอะไรหนังเรื่องอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนังวัว
ให้มันตรงกับ อ๋อให้ให้สมส่วนกับร่างกาย

จากฟาดเปรี้ยงแล้วมันทำอะไรให้เราได้อีก
คือเราเอาไว้โชว์นะครับเวลาเราเป็นคาวบอยสมมุติอะ

เราต้องมีวิชาติดตัวไว้บ้างไม่มากก็น้อยครับ
พระเจ้าตาให้วิชาอะไรพี่อาถุยลุงถุยมาบ้าง
ก็ให้มาบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง

โอ้ย โอ้ย

เอาละเอาละเอาละ

คุณป่าคุณป่ารักรายการไหม

ครั้งสุดท้ายที่พลาดเมื่อไหร่

คุณอย่าบอกนะว่าให้ผมทำอย่างนี้
บอกก่อนทีเดียวให้โดนแก้วนะ

ฟาดสักทีเถอะ
นับหนึ่งนับสองนับสาม ร้องได้ให้ล้าน